ศาสตราจารย์ระพีสาคริกผู้ถวายงานใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ร่ำไห้แทบขาดใจนะคะหลังจากที่ทราบข่าวการเสด็จสวรรคต
โดยได้เขียนบทกวีและเดี่ยวไวโอลีนในบทเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ
เพื่อแสดงความจงรักภักดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า
ที่เป็นมุมตัดย์ที่แถมใจการต่อออกมา

เสียงเพลงที่เราได้ยินอยู่ในขณะนี้นะคะคือเสียงแห่งความจงรักภักดีของศาสตราจารย์ระพีสาคริกนักวิชาการอาวุโสและนายกสภาสถาบันอาสมศิลป์วัย เก้าสิบสี่ ปีผู้ถวายงานใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอาจารย์ได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์แสงเทียนมาบรรเลงโดยไวโอลีน
ดงความจงรักภักดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า นายศักดิ์ชัยทรงศรีวิสุทธิ์หรือศักดิ์ชัยกายบรรณาธิการนิตยสารลิปส์ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอไว้ผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและยังได้บรรยายถึงความรู้สึกของอาจารย์
โดยกล่าวถึงเนื้อร้องท่อนหนึ่งของบทเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นระบุว่า
แดดรอนรอนเมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตาในนภาสลับจับอัมพรไม่เชื่อว่าคุณพ่อระพีจะเปล่งเสียงร้องเป็นเพลงออกมาได้
ในช่วงเวลาที่หัวใจคับขัน แม่นิ้วทั้งหมดจะพยายามเดินหาเสียงบนสาย นึกท่วงทำนองแห่งความทรงจำ
ท่านเป็นผู้เขียนเนื้อร้องเพลงนี้ที่แม่โจ้ และเป็นอีกเพลงหนึ่งในหลายๆเพลงที่ได้ถวายเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในเวลาต่อมา
พอทราบข่าวการสวรรคตอาจารย์ก็ร้องไห้และพูดขึ้นมาว่า
หมดสิ้นรัชสมัยแล้วหรือในหลวงไม่อยู่กับเราแล้วหรือคุณพ่ออยากไปขอเฝ้า
คุณพ่ออยากไปขอเฝ้า รำพึงรำพันอยู่อย่างนี้ อาจารย์ระพียังได้
เขียนบทกวีและข้อความถวายความอาลัย ซึ่งขณะที่เขียนน้ำตา
ก็ไหลหยดลงบนกระดาษ โดยบทกวีเปื้อนหยาดน้ำตาบทนี้เขียนไว้ว่า
ขอน้อมเกล้าเยาวเรศเกตกษัตริย์ ใจจะพลัดจากกายสายสวรรค์
ด้วยนอบน้อมยอมทุกอย่างพรางรำพัน นึกถึงวันอันอดีตที่ผ่านมา
ซับน้ำตาเป็นสายเลือดพอเชื่อจิต ไม่คลายคิดบรมบาทคาดไม่ถึง
เครื่องดนตรีหลั่งสายเลือดด้วยรำพึง ใจคิดถึงยังตรึงจิตไม่รู้ลืม
ทั้งนี้นะคะอาจารย์ระพีมีโอกาสได้ถวายงานด้านดนตรี
โดยเป็นหนึ่งในสมาชิกนักดนตรีวงอสวันศุกร์ซึ่งเป็นวงดนตรีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่งร่วมบันเลงออกอากาศทางสถานีวิทยุอสออัมพรสถานทุกเย็นวันศุกร์
ณ พระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิตค่ะ